พาไปดูงานศพที่ระยองชาวระยองบอกฮือฮามาก

คุณผู้ชมเพื่อนบอกว่าต้องการส่งวิญญาณของผู้ชายคนนี้เป็นครั้งสุดท้าย
เป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของที่ระยองนะคะ
วิธีการคือเอารถกระเช้ารถออฟโรดมาวนรอบเมนส่งเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมนี่เห็นไหมรถออฟโรดแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
พิธีชาปนกิจศพครั้งนี้นะคะจัดขึ้นภายในวัดบ้านฉาง

เมื่อวานนี้ตอนเย็นเห็นไหมโอ้นับสิคะกี่คัน
กี่คันคะออฟโรด แปดคัน เยอะมากอะ
มีอีกเดี๋ยวจะเห็นรถกระเช้าค่ะคุณผู้ชม
รถกระเช้าจำนวนสิบคันนะคะ
รถกระเช้าสิบคันออฟรถแปดคัน

เพื่อเป็นการแสดงความไว้อาลัย
ส่งดวงวิญญาณเพื่อนเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ

ผู้เสียชีวิตชื่อว่าคุณสรวิทย์ฉายางโนนอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคมาพตะพุธค่ะ

หลังจากที่คนที่ไปร่วมงานนี่เห็นไหม

รถกระเช้าเนี่ยสิบคันด้วยกันนะคะ
เพื่อนบอกว่าคือในบรรดารถกระเช้า

เป็นหนึ่งคันที่ผู้ตายเป็นคนรับผิดชอบดูแล
ก็เลยนำมาจอดไว้บริเวณด้านหลังเมน
แล้วยกบูมกระเช้าขึ้นไปสูงสุด

ผู้ตายเนี่ยอยากให้ผู้ตายรู้ว่ามีเพื่อนเนี่ย

ตั้งใจมาร่วมส่งคุณเป็นครั้งสุดท้ายนะ